ในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมีการเล่นแชร์ลอตเตอรี่นะคะ
เจ็ดงวดที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราคมไม่มีปัญหา
แต่ว่างวดกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะกลับมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ
ทำให้ชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะที่ร่วมเล่นแชร์นี้นะคะ
เข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ
หลังจากถูกหลอกให้เล่นแชร์ลอตเตอรี่และทำให้สูญเงินรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ
ชาวบ้านในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะรวมตัวกันแจ้งความต่อ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรโคกงามและเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ต่อนายประยูนอรันรุษในอำเภอด่านซ้าย
หลังจากที่ถูกหลอกร่วมเล่นแชร์ลอตเตอรี่ในราคาถูกกว่ากองสลากที่จำหน่าย
ทำให้สูญเสียเงินร่วมหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
นายอังกัญญาประสิทธิ์หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่า
นางสาววรรณญาวังคีรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวบ้านโพนสว่าง ตำบลวังสาว อำเภอด่านซ้าย
เป็นผู้ที่ชักชวนชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรและครู
ให้ลงทุนซื้อลอตเตอรี่ในราคาใบละ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด บาท
ซึ่งก็ต่ำกว่าราคาของกองสลากที่ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ
ส่วนแบบชุด ห้า ใบค่ะ ขายราคา เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์
ขณะที่ราคาตลาดนะคะขายอยู่ที่วังสะพุงเป็นการขายส่งนะคะ
อยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบสี่ บาทค่ะ ชาวบ้านหลงเชื่อนะคะ ต่างพากันนำเงิน
ไปร่วมลงทุนพร้อมชักชวนญาติญาติพี่น้องค่ะร่วมลงทุนด้วย
ตั้งแต่งวดแรกของเดือนมกราคมที่ผ่านมารวมทั้งเจ็ดงวดนี่ไม่มีปัญหานะคะ
แต่ว่างวดนี้งวดล่าสุดปรากฏว่าไม่มีลอตเตอรี่ให้เหมือนเคย
เมื่อสอบถามนางสาววรรณญาบ่ายเบียงมาตลอดค่ะ
ก็ได้รวมตัวกันเข้าร้องเรียนต่อในอำเภอและศูนย์ดำรงธรรม
อำเภอด่านซ้ายกล่าวว่าเบื้องต้นมีผู้เสียหายเข้าร้องเรียนเกือบ ยี่สิบ คน
วงเงินรวมประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท
แต่ว่ายังไม่ทราบมีชาวบ้านตกเป็นเหยื่ออีกมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าได้รายงานให้นายวิโรจน์จิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้รับทราบแล้วค่ะ